ชมข่าวกันต่อค่ะสำหรับใครที่นอนเร็วแล้วตื่นบ่าย
ก็อาจจะไม่ทันสถานการณ์นิดนึงนะคะ
สำหรับเรื่องนี้เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเอ่อ
กรทมเขาประกาศคลายล็อก ห้ากิจการ นะคะ ครับ ฮะ
มีหลายคนบอกว่าเตรียมตัวจะไปนวดบ่ายวันนี้ไม่รู้
ช่างแต่งหน้าพี่ไงเมื่อกี้เนี่ยจะไปนวดตอนเย็นฮะ
แต่ว่านอนหัวค่ำเพราะว่าค่ำหน่อยเขาเปลี่ยนแปลงซะแล้ว
ใช่มีการเปลี่ยนแปลงคำสั่งกระทันหันนะคะโดยสบคก็ประกาศเบรกนะคะ
บอกว่าอย่าเพิ่งคลายล็อกนะคะสำหรับ ห้ากิจการที่กทมได้ประกาศออกมา ฮะ
ก็วันนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
เป็นการชี้แจงสั้นบอกว่าเป็นเพราะว่าการแพร่ระบาดในกรุงเทพมหานครเนี่ย
ยังมีอยู่มากก็เลยต้องสั่งชะลอนะคะไปฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
ต้องผ่านมติของสบคก่อน เรื่องสถานการณ์ในกรุงเทพมีการแพร่ระบาดอยู่มากในขณะนี้
ก็จำเป็นต้องชะลอไปก่อนนะ ได้พูดก่อนไม่ได้
นี่นะคะ แล้วก็ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็สอดรับกับคำให้สัมภาษณ์ของพลเอกณัฐพลนาควัฒน์พาณิชย์นะคะ
เลขาธิการสมช ซึ่งบอกว่าท่านนายกเนี่ยพิจารณาแล้วเห็นว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อในกรุงเทพยังสูง
แล้วก็มีการแพร่ระบาดอยู่เยอะก็เลยมีความห่วงใยในภาพรวม
จึงต้องให้ชะลอเรื่องนี้เอาไว้ก่อนขณะเดียวกันก็ได้สั่งการให้ตนเองไปคุยกับกระทรวงสาธารณสุข
เร่งฉีดวัคซีนให้กลุ่มอาชีพในพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อนผ่อนคลายเช่นกันนะคะ
อย่างเช่นพนักงานนวดแผนโบราณเด็กเสิร์ฟช่างตัดผมก็ให้เตรียมการให้เรียบร้อย
พอสถานการณ์ดีขึ้นก็จะได้ผ่อนคลายต่อไปนะคะก็คือเร่งหาวัคซีนให้กับกลุ่มนี้นะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราค่ะก็ไปพูดคุยกับเจ้าของคลินิกเสริมความงามรายหนึ่ง
คนนี้หลายท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะคุณฟลุกจิระด่านบวรเกียรติ
เป็นดารานักแสดงที่ก็มีกิจการของตัวเองมาประกอบธุรกิจความงาม
คุณฟลุ๊กบอกว่าโอ้โหคือดิฉันเชื่อว่าคนเป็นแบบนี้หลายคนนะคะสำหรับเจ้าของกิจการนะคะ
เมื่อวานนี้พอได้ยินข่าวกรทมผ่อนคลายให้เปิดกิจการก็ตื่นเต้นดีใจนะคะ
โทรหาพนักงานเดินทางไปทำความสะอาดคลินิก
โทรไปแจ้งคิวลูกค้าที่เคยเปิดคอร์สรักษาหน้าเอาไว้ ครับ
เตรียมทุกอย่างเสร็จค่ะปรากฏว่าช่วงค่ำๆก็มีประกาศให้ชะลอออกไปนะคะ
คุณฟุกก็บอกว่ารู้สึกมึนงงนะคะทำไมภาครัฐไม่ตกลงกันให้เรียบร้อยก่อนนี่ค่ะ